หลังลงสนามนัดแรกในฟุตบอลโลก
รอบสุดท้ายนะครับฟุตบอลหญิงชิงแชมป์โลก สองพัน

ยังมีความหวังในการลุ้นเข้ารอบต่อไปหรือไม่นะครับ

ประตูที่ทัพชาบาแก้วถูกสหรัฐอเมริกาทำประตู
ส่งผลให้เกมนัดนี้กลายเป็นสถิติที่ไม่น่าจดจำของทีมชาติไทย
กับการเป็นเจ้าของสถิติความพ่ายแพ้ที่ถล่มทลายที่สุด
ในการแข่งขันฟุตบอลหญิงชิงแชมป์โลก
เหล่าบรรดานักเตะต่างเศร้าโศกเสียใจ
และไม่คิดว่าทีมชาติไทยจะถูกคู่แข่งยิงประตูถึง สิบสาม ลูก
แต่การเจอกับทีมเบอร์หนึ่งของโลก
นับว่าทัพนักเตะชาบาแก้วสู้ได้อย่างสุดใจ
หลังจบเกมมาดามแป้งนวลพันธ์ล่ำซำ

ทีมสาวไทยมีสภาพจิตใจที่ย่ำแย่
จากผลที่ออกมาเพราะคาดหวังกับเกมไว้มาก
ส่วนอีกสองนัดที่เหลือในเกมเจอกับสวีเดนและชิลี
คงต้องเน้นจัดผู้เล่นที่ดีที่สุด
ตอนนี้ต้องไปปรับสภาพจิต ใช่ใช่ครับเรื่อง
จริงใช่ไหมคะเพราะว่าเด็กมันร้องไห้เยอะมากอะ

เขาไม่นึกว่าเขาโดนอย่างนี้เยอะขนาดนี้นะคะ

ตัวสำรองลงมาก็ยิ่งดีกันเข้าไปใหญ่
ประตูก็สั่นแล้วไงมันโซนแตกหมดเลยอะ
ส่วนนักเตะชาบาแก้วทุกคนต่างก็เศร้าเสียใจ

โดยเฉพาะมิรันดาสุชาวดีนินธรรมรงค์
หน้าลูกครึ่งไทยอเมริกันที่ร้องไห้ไม่หยุด
และมีซีนอารมณ์ที่เธอเดินเข้ามาหาครอบครัว
ซึ่งตามมาเชียร์ติดขอบสนามโดยที่น้ำตายังนองหน้า
ซึ่งพี่ชายก็ลูบศีรษะปลอบใจมิรันดา
และบอกให้น้องสาวสู้ต่อไปในอีกสองนัด
แต่หลังจากนั้นพี่ชายก็ร้องไห้หนักตามไปด้วย
เนื่องจากทุกคนในครอบครัวมิรันดา
คาดหวังเอาไว้มากกับฟุตบอลโลกครั้งแรกในชีวิตของเธอ
ขณะที่อเล็กซ์มอร์แกน นักเตะของสหรัฐอเมริกา
ก็ได้เข้ามาปลอบโยนทางมิรันดา
นับเป็นภาพที่น่าประทับใจอีกหนึ่งภาพ
ทางด้านอาจารย์หลังชาญวิทย์ผลชีวิน
อดีตทีมงานเทคนิคของทีมชาติฟุตบอลหญิงทีมชาติไทย
ทัศนะถึงเกมเมื่อวานนี้ว่า

แต่เป็นเพราะนักฟุตบอลที่รู้สึกช็อก
เพราะถูกยิงประตูแบบต่อเนื่อง

การเรียกสมาธิกลับคืนมาสำหรับสอง
มที่เหลือ และเชื่อว่านักเตะของทีมจะกลับมามีกำลังใจที่ดี สำหรับโปรแกรมของทีมชาติไทยยังเหลืออีก สอง นัด สิบหก มิถุนายนไทยพบสวีเดน ยี่สิบ มิถุนายนไทยพบชิลี แม้วันนี้ทัพชบาแก้วจะล้ม
แต่แฟนบอลชาวไทยก็ยังต้องให้กำลังใจกันต่อไป
เพราะนี่คือเวทีที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของโลก
ที่นับเป็นความภาคภูมิใจที่เราจะได้เห็นทงชาติไทยในเวทีโลก
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน